คุณผู้ชมคะไปติดตามต่อเนื่องกันกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหนุ่มนักศึกษาแพทย์

ขับรถเก่งนะคะจะไปฝึกงานที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ
แต่ว่าพุ่งข้ามเลนไปชนประสานงากับรถเก๋งของครูที่เพิ่งเกษียณอายุราชการนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต ห้า ศพ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัส หนึ่ง ราย
ตำรวจคาดว่าสาเหตุเกิดจากนักศึกษาแพทย์หลับใน
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุสลดขึ้นค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงหมายเลข สองสองหก ถนนศรีสะเกษอุบลราชธานี
ที่หน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกันทรารมในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ทะเบียนกไก่นหนู เก้าหนึ่งแปดเก้า อุบลราชธานี
จอดขวางอยู่บนเส้นแบ่งกลางถนนในสภาพยับเยินแบบนี้คุณผู้ชม
ภายในรถนะคะพบศพ นายพัสวัตร วรรณภาสนีนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
จังหวัดอุบลราชธานีก็เสียชีวิตอยู่ที่นั่งคนขับ
ค่ะ ใกล้กันบริเวณริมถนนฝั่งขาออกจากอำเภอกันทรารมมุ่งหน้าไปทางจังหวัดอุบลราชธานี
สภาพไม่ต่างกันนะคะยับเยินเช่นเดียวกัน
ภายในรถมีผู้เสียชีวิตสี่ศพทราบชื่อคือนางกิ่งการวงฉลาดอายุหกสิบปี
คนนี้เป็นอดีตครูที่เพิ่งจะเกษียณอายุราชการเมื่อสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
เสียชีวิตอยู่ตรงที่นั่งคนขับ มีนางสาวเอกฤทัยวงฉลาดอายุ สามสิบสอง ปี
เด็กหญิงนักกมลวงฉลาดอายุสิบปีและนางนงลักษณ์วงฉลาดอายุหกสิบห้าปี
ส่วนนางอุศนีสืบรำอายุ ห้าสิบเก้า ปีครูโรงเรียนบ้านนาดีตำบลหนองระฆัง
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์บาดเจ็บสาหัสก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เห็นว่าอาการสาหัสก็เลยส่งต่อไปอีกที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ในจังหวัดอุบลราชธานี จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่านายพงศวัฒน์
เป็นนักศึกษาแพทย์ฝึกงานขับรถเก๋งคันเกิดเหตุมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
มุ่งหน้าไปฝึกงานที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะ
ส่วนนางกิ่งการวงฉลาดคนที่ขับรถเก๋งพาญาติและก็เพื่อนครูไปจังหวัดอุบลราชธานี
ขณะที่รถทั้งสองคันมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถของนายพงศวัสดิ์ก็วิ่งล้ำเส้นแบ่งช่องการจราจรเนี่ย
ข้ามมาชนประสานงากันอย่างจังเลยค่ะ
ตำรวจสันนิษฐานว่านายพงศวัสดิ์เนี่ยน่าจะเกิดอาการหลับใน
ก็เลยทำให้รถเสียหลักเสียการควบคุมแล้วก็ข้ามเลนมาชนกัน
จนมีเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้น
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริง
แล้วก็สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ